ไปดูเรื่องของฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ
เอเลสดอเลาะก็มีโอกาสให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการครั้งแรก
หลังจากที่เขานั้นมีชื่อติดทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการครับ

โดยอากิระนิชิโนกุญซือทีมชาติไทยนะครับ
ที่เรียกทางเอเลสดอเลาะกองหลังในวัย ยี่สิบหก ปีเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
หลังจากทำผลงานได้ดีกับการท่าเรือลงเล่นไป ยี่สิบหก นัดทำไป สอง ลูก
เลสก็บอกนะครับว่าเขาภูมิใจและก็มีความสุขมากนะครับ
เหมือนกับว่าความฝันเป็นจริงที่เขาทำงานหนักมาตลอด
เขาบอกว่าเขารู้ตัวเองดีว่าเขาพัฒนาค่อนข้างจะช้า
แต่ก็ทำทุกอย่างแบบค่อยเป็นค่อยไปแม้ว่าจะใช้เวลาพอสมควร
แต่ก็คุ้มค่ากับการรอคอยที่จะติดทีมชาติไทย
ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกคนที่ให้การสนับสนุนทั้งสโมสรการท่าเรือแฟนบอล
แล้วก็เพื่อร่วมทีมรวมถึงครอบครัวของเขาด้วย
หากไม่มีทุกคนเขาก็คงไม่มีวันนี้ครับ
เราไปดูโปรแกรมสองนัดสุดท้ายนะครับ
สองนัดของทีมชาติไทยต่อไปนี้นะครับในเดือนตุลาคม
อันดับเก้าสิบของโลกในวันพฤหัสบดีที่สิบตุลาคม
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจะเริ่มเข้าสัญญาณวิเคราะห์เกมกันก่อน
ตั้งแต่เวลาสิบแปดนาทีสามสิบนาที
จากนั้นนะครับ สิบห้า ตุลาคมวันอังคารนะครับ
ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ก็จะยิงสดหนึ่งทุ่มตรงวิเคราะห์เกมกัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนเดิม